คนนี้คือตัวแม่ของวงการเลย

หลุดพรีเซนเตอร์ที่คู่บุญมานานกว่าสิบปี

เพราะว่าทุกคนทุกทีสินค้าตัวนี้

ใช่เพราะว่าเป็นช่วงของการเปลี่ยนถ่ายสัญญา

ก็ไม่รู้ว่าจะอะไรแต่คือ

ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ ความสวย

เครื่องสำอางแหละคุณแม่เครื่องสำอาง

ไม่ใช่แต่คือเขาอยู่ด้วยกันมานานคือแบบ
คือคนนี้คล้ายเป็นแบบแบรนด์ brand ambassador ที่แบบ

ก็ไม่รู้คุณแม่แต่คือเหมือนมันต้อง

พี่เอเขาเป็นสมส่วนเขาไม่ใช่ตุ้ยนุ้ย นี่นะแซวนะ น้องแองจี้
คะทำไมว่าพี่เออย่างนั้น ไปเร็วมากเลยเปลี่ยนเร็วมากเลย นาง ขาขายหายหักยัง ก็สมส่วน น่าจะดี

ช่วงนี้ก็หยุดเพราะว่ากองละครแม่เบี้ยยังไม่ได้เปิดราคา
ช่วงนี้อยู่ยังไม่เจอกันยังไม่เจอกัน

แหมคุณแม่ก็ปิดได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ลองดูโฆษณาเปลี่ยนแล้วกัน

เป็นแบบซุปเปอร์สตาร์พรีเซนเตอร์เหมือนกัน
นี่นี่เธอรู้ยังขนาดตัวแม่เขายังหลุดเลยนะโฆษณา

ฉันตกใจมากเลยตอนที่เขาแบบไม่ฮะ